คุณผู้ชมฮะนี่มาดูโจรฮะได้ใจย้อนกลับมาอีก
เพราะว่ารอบแรกก็ได้ของไปของนั่นคืออะไรรู้ไหมคุณ
ล้อแม็กซ์ฮะที่ร้านล้อแม็กซ์แห่งนี้อยู่ริมถนน
ปิดแลนด์เขียวไว้แบบนี้ปรากฏว่าโจรมันเห็นแสลนด์โหวคุณ

แลนตอนปิดไว้มันโหวนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันโหวนี่นะก็เลยวนรถกลับมาพอกลับมานะหันซ้ายหันขวามองหน้ามองหลัง
ไม่มีใครเห็นคว้าเลยคุณผู้ชมดูจังหวะนะที่โจรรายนี้นะนี่ค่อยหันซ้ายหันขวา

มีเราคว้าถึงนี่นะคว้าถึงแล้วจะได้บึงไปเลย
ท้ายที่สุดคว้าล้อแม็กซ์ไป และเห็นแสลมสีเขียวไหมมันโบ๋อะ
คือเหมือนกับโบ๋เป็นประตูที่เชิญชวนให้เข้าไปหยิบซะเหลือเกิน
มองก็เห็นหยิบก็ง่ายคุณคิดดูว่าเจ้าของร้านล้อแม็กเนี่ยเขาเห็นคลิปนี้เห็นวงจรปิดเขาก็พูดเองค่ะ
แม่ไอ้แสลนของเราก็โหวซะขนาดนี้ มันก็เลยล่อตาเจ้าโจรเอาไปหนึ่งวงนะ ในวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมช่วงประมาณห้าโมงเย็น เออ ค่ะ
ต่อมาคุณมากลางดึกวันที่สามสิบมกราคมเพราะว่ารอบแรกได้ใจไปใช่ไหมนี่ฮะมากลางดึกนะครับประมาณสักตีหนึ่งนะฮะ

ใช่ก็เลยเอาเป็นคู่ลายเดียวกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านอู่ช่างรัฐ
เป็นอู่ซ่อมรถยนต์และจำหน่ายอะไหล่รถยนต์มือ๒
พื้นที่หมู่สามตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
พี่เจ้าของร้านคราวหลังต้องซื้อแลนด์ใหม่แล้วนะฮะ

ทีนี้ภรรยาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะครับ
ขณะเกิดเหตุทางครอบครัวกำลังไปร่วมงานศพ
อยู่ที่วัดห่างจากอู่ประมาณสองกิโลเมตร

จริงกล้องก็ติดไว้หลายมุมเหมือนกันนะฮะ
เห็นผู้ก่อเหตุก่อเหตุครั้งแรกไม่พอ
ครั้งที่สองมาอีกทีห่างกันห้าวันเท่านั้นเอง

วันแรกนะที่ขโมยไป ยี่สิบห้า มกราคม
ทางร้านไม่ติดใจเพราะเอาล้อแม็กซ์มาคืน
ขออภัยครั้งแรกสุดเมื่อเดือนก่อน

ทางร้านก็เลยไม่ติดใจกระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำอีก
วันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ สามสิบ มกราคม
ตามคลิปที่เห็นนี้เลยนะฮะในการล้วงกัน

ทีนี้ก็เลยเอาคลิปไปแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองจันทบุรี

ที่หายไปนั้นจริงตั้งราคาขายไว้

ซึ่งเป็นล้อแม็กซ์มือสองที่ลูกค้านำมาเทิร์นนำมาเปลี่ยน
ว่าผู้ก่อเหตุจะนำไปขายต่อที่ร้านรับซื้อของเก่า
อันแรกที่เอาไปวงเดียวขายไม่ได้ราคาหรอกนะฮะ

พอกลับมาอีกทีก็เลยเอาเป็นคู่ไปนะฮะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามหาเบาะแส
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุต่อนะครับ
นี่ไงพอมีตำหนิรูปภัณฑ์สันธารเห็นชัดแบบนี้
ตำรวจก็น่าจะตามตัวได้ไม่ยาก